มาดูเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นทุกขลาบก็ว่าได้

ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสิบสองล้าน
แล้วก็ถูกมาเรื่อยเลยนะสิบสองล้านเนี่ยคือธันวาคมปีที่แล้ว ค่ะ
งวดต่อต่อมายังถูกสองตัวมั่งสามตัวมั่ง
ออกรถเก่งป้ายแดงคันนี้ครับ
แม่แต่ว่าทีนี้ก็เพิ่งหัดขับด้วยละมั้ง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสิบสี่นาฬิกาเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจสพเมืองแพร่ได้รับแจ้งเหตุมีรถยนต์ถอยชนคน
ที่กำลังยืนอยู่ที่หน้าธนาคารแห่งหนึ่งจนบาดเจ็บ
จุดเกิดเหตุเจอรถยนต์ฮอนด้าสีดำลักษณะถอยขึ้นไป
บนบาดวิถีด้านท้ายรถชนอัดอยู่ติดกับร้านขายของข้างธนาคาร
ผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงอายุเจ็ดสิบห้าปีชื่อว่านางศรีมา
ทางผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ช่วยปฐมพยาบาลนะฮะ

แล้วก็มีนางวะรัญญาอายุห้าสิบสองปีเป็นลูกสาวของนางศรีมาผู้บาดเจ็บนี่แหละ
คนนี้แหละเป็นคนขับรถเป็นเจ้าของรถเก่งป้ายแดง

ซึ่งเรื่องนี้นะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามจากนางวรรณญาที่เป็นคนขับรถ
ซึ่งเธอเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้
ตัวเองพร้อมกับแม่พากันขับรถเก๋งมาเพื่อมาปรับสมุดบัญชีที่ธนาคาร
ขณะที่จะจอดรถก็ให้แม่ลงจากรถไปช่วยดูท้ายให้หน่อย
แต่ด้วยความที่ไม่ชำนาญกับระบบเกียร์อัตโนมัติ
ก็เลยพลาดฮะจังหวะที่เข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยไปหักพวงมาลัย
เพราะว่าแม่ยืนดูท้ายให้อยู่นะครับจนแม่ได้รับบาดเจ็บ
สำหรับนางวรัญญาเจ้าของรถนะครับบอกว่ารถคันนี้เพิ่งถอยออกมาเป็นรถใหม่ป้ายแดง
ถอยออกมาก็เพราะว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบ
ได้เงินมาสิบสองล้านบาทเมื่องวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็ยังถูกหวยต่อเนื่องมาทุกงวดสองตัวบ้างสามตัวบ้าง
ก่อนจะมาประสบอุบัติเหตุเมื่อวานนี้นะครับ
ส่วนคุณแม่บอกว่าคือเรื่องนี้มันก็ห้ามไม่ได้นะเหตุจะเกิดมันก็เกิด
ก็ผู้ใหญ่ก็จะมองแบบเรื่องของโปร่งหน่อย
ก็ขอให้ทุกคนไม่ประมาทก็แล้วกันนะครับ
ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะประสานเรื่องของความเสียหายของรถยนต์อะไรกันต่อไป